พาคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อย
เวลาคุณผู้ชมเห็นคนแบบเขาไปโพสต์ออนไลน์โชว์เงินปึกเป็นฟ่อน
เราก็คิดบางคนก็อิจฉาบางคนก็บอกโอ้โหทำงานหนักแน่เลยถึงมีเงินเยอะขนาดนี้
หนุ่มคนนี้ก็เหมือนกันค่ะโพสต์ลงโซเชียลโชว์เงินเป็นฟ่อน
แต่เรื่องนี้มันมีพลิกเดี๋ยวเล่าให้ฟังดูคลิปก่อนเลยจ้ะ
ติ๊กต๊อกค่ะติ๊กต๊อก
คุณเห็นไหมเขาขึ้นไว้เป็นข้อความว่า

น้ำแรงจนจะอายุสามสิบ
คุณรู้ไหมคนเข้าไปเม้นต์กันเต็มเลยว่า
ดีใจด้วยคือแบบอายุสามสิบแต่มีเงินเยอะขนาดนี้

เงินนี้ขโมยเข้ามาคุณ
เดี๋ยวนะคือถ้าเกิดขโมยเข้ามายังใจกล้าเอามาโพสต์ลงติ๊กต๊อกแบบนี้
นี่ตำรวจตามตัวไม่ยากเลยพูดจริง
จริงค่ะคุณ มันจะยากยังไงล่ะคะ แล้วมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานไปมัดตัวอีกนอกเหนือจากคลิปใน ติ๊กต็อกค่ะ
แล้วเขาไปขโมยมาที่ไหนรู้ไหมอ่านี่ดูกล้องกันหน่อย
อันนี้เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะที่อยู่ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หนุ่มคนนี้ค่ะก่อนจะโชว์เงินไปลักเอาตู้เซฟที่มีทรัพย์สินออกมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละ
จนเย็นค่ะของวันที่สิบสองเมื่อวานตำรวจบอกตามแกะรอย
รู้เลยว่าตัวคนก่อเหตุก็คือนายสุรศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นหนุ่มชาวจังหวัดสุรินทร์
จับตัวได้ที่บ้านพักนั่นแหละจ้าที่ตำบลบางทรายนะคะที่จังหวัดชนบุรี
ของกลางเหรอจ๊ะก็เงินสดที่เขาโชว์ไงคะคุณ
สามแสนกว่าบาทและยังมีตู้เซฟที่สภาพเนี่ยถูกงัดทำลายเสียหายด้วยหนึ่งตู้
เนี่ยตำรวจก็ไปหามาเขาเอาไปทิ้งไว้เนี่ยนะในข้างป่าข้างทางแบบนี้นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญยังมีเสื้อผ้าที่เจ้าตัวใช้วันก่อเหตุเจอหมดอะ
คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองชนบุรี
เอาอย่างนี้ดูภาพตอนที่ตำรวจไปจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ

สีหน้าต่างจากที่โชว์ในติ๊กต๊อกเมื่อกี้เลยนะ
ก็ตอนที่ได้ติ๊กต๊อกจับเงินเป็นฟ่อนแล้วอมยิ้มเห็นฟันขาวด้วยอะ
ยิ้มตลอดอันนี้ยิ้มไม่ออกแล้วล่ะจ๊ะ
หลักฐานมัดตัวค่ะนอกจากกล้องวงจรปิดก็คลิปที่พี่เขาโพสต์โชว์นั่นแหละค่ะ
ตำรวจก็รวบตัวแบบง่ายเลย
แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนใช้ยานผ่านะ
เพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิดแล้วก็พาทรัพย์นั้นไป
เพื่อให้พ้นการจับกลุ่มหรือรับของโจรโดนไปหนักเลยล่ะค่ะ
มาต่อกัน